ในสัปดาห์ที่มีวันสำคัญอย่างวันรัฐมนูญนะครับ
ไทยรัฐทีวีก็ได้นำเสนอเนื้อหาสาระสำคัญของรัฐมนูล

ฉบับวันนี้จะเสนอเป็นฉบับที่๓
คือฉบับปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ
ทำขึ้นในช่วงการปกครองของคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ

ซึ่งก็มีบางคนมองนะครับว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดเหตุนองเลือด
และก็ความวุ่นวายเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมปี
แต่ว่าประธานยกร่างรัฐมนูญฉบับนี้นะครับ

ความขัดแย้งก็อาจจะไม่สามารถที่จะยุติลงได้

คุณผู้ชมคะรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปี สองพันห้าร้อย
ถือได้ว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่ สิบห้า ของ ประเทศไทยนะคะครับ
ที่ถูกจัดทำขึ้นในขณะที่ประเทศอยู่ภายใต้การปกครอง
ของคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ
หรือที่หลายคนเรียกกันว่ารอสชนั่นเองค่ะ
หลังจากที่สภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับได้พิจารณาให้ความเห็นชอบแล้ว
แล้วก็มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับนี้
เมื่อวันที่ เก้า ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ
รวมทั้งสิ้นแล้วมีเนื้อหาสาระจำนวน สองร้อยสามสิบสาม มาตราครับ
โดยผู้ที่ยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้นั่นก็คือนายมีชัยฤชุพันธ์นั่นเองนะคะ
ปัจจุบันก็เป็นประธานคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูล

คุณผู้ชมครับสำหรับความน่าสนใจของเนื้อหาสำคัญในรัฐธรรมนูญฉบับนี้
นั่นก็คือหมวดสิทธิเสรีภาพของชนชาวไทยนะครับ
กำหนดเอาไว้ชัดเจนว่าบุคคลนั้นย่อมมีสิทธิ์เสมอกันตามกฎหมาย
และจะต้องได้รับความคุ้มครองอย่างเท่าเทียมกันตามกฎหมายด้วยนะครับ
อันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหัวใจที่สำคัญของรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะคะ
นอกจากนี้ค่ะยังมีการกำหนดให้ประชาชนมีเสรีภาพ
ในการพูดเขียนพิมพ์และโฆษณา
ที่สำคัญนะคะรัฐธรรมนูญฉบับนี้กำหนดไว้อย่างชัดเจนเลยล่ะค่ะว่า
เจ้าของกิจการหนังสือพิมพ์และสื่อมวลชนอย่างเราคุณพิรวัตร
จะต้องเป็นบุคคลที่มีสัญชาติไทยเท่านั้น
นอกจากนี้กำหนดเอาไว้ด้วยนะครับว่าต้องเปิดพื้นที่ให้เสรีภาพ
กับประชาชนในการชุมนุม แต่ว่าต้องเป็นการชุมนุมโดยสงบ
และปราศจากอาวุธ ที่สำคัญคือกำหนดเอาไว้ชัดเจนครับค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงนั้นต่างก็มีสิทธิเสรีภาพ

หมวดสิทธิเสรีภาพของชนชาวไทยคุณวิรวัตร

ถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่รัฐธรรมนูญฉบับนี้ค่ะ
มีการกำหนดจำนวนสอสอหรือว่าสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎร

ซึ่งสอสอเหล่านั้นก็จะทำหน้าที่ในรัฐสภาแห่งนี้
จำนวนทั้งสิ้นนะคะสามร้อยหกสิบคนคุณผู้ชม
ส่วนวิธีการคิดคำนวณก็คิดตามเกณฑ์ราศดร

เพื่อให้การแปรพันธุ์ต่างนั้นลดน้อยลงนะคะ
หลังจากที่ประชากรนั้นปรับเพิ่มขึ้นนั่นเอง

ครับกำหนดเอาไว้เหมือนกันครับว่านายกรัฐมนตรีเนี่ย

นั่นหมายความว่าไม่จำเป็นต้องเป็นสอสอก็ได้นะครับ
ส่วนที่มาของสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสว.
ค่ะคุณผู้ชมค่ะรัฐธรรมนูลกำหนดไว้อย่างชัดเจนนะคะ
ว่าสวมาจากการแต่งตั้งโดยนายกรัฐมนตรี
จำนวนทั้งสิ้น สองร้อยเจ็ดสิบ คน

ก็มาจากผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความรู้ความชำนาญ
ด้านวิชาการหรือว่าอาชีพต่างนั่นเองนะคะคุณผู้ชมค่ะ

สวจะต้องไม่เป็นสมาชิกพักการเมืองอีกด้วย
นอกจากนี้รัฐธรรมนุนฉบับนี้กำหนดไว้ด้วยนะครับ
ว่าประธานวุฒิสภาซึ่งมาจากการแต่งตั้งเนี่ย
ดำรงตำแหน่งเป็นประธานรัฐสภาครับ
ในขณะที่ประธานสภาผู้แทนราษฎร

จะทำหน้าที่เป็นรองประธานรัฐสภานั่นเองครับ
นอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมคะตลอดระยะเวลาการบังคับใช้
รัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็มีความพยายามของรัฐสภา

แก้ไขปรับปรุงเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญฉบับนี้

เห็นได้ชัดเจนนะครับหลังผ่านพ้นเหตุการณ์พฤษภาธมินปี สองพันห้า

บริเวณที่เราสองคนยืนอยู่ตรงนี้
นี่คืออีกหนึ่งเส้นทางสำคัญ
ที่ประชาชนออกมาเรียกร้องเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง
นั่นก็คือบริเวณถนนราชดำเนินนั่นเอง
ครับคุณผู้ชมครับหลังจากผ่านพ้นพฤษภาธมินมาแล้ว
รัฐสภานั้นได้มีการแก้ไขครับรัฐธรรมนูญ
เฉพาะประเด็นที่มาของนายกรัฐมนตรีนะครับ
เพื่อเป็นการป้องกันการสืบทอดอำนาจของคณะรัฐประหารนั่นเองครับ
นอกจากนี้ยังแก้ไขเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าประธานสภาผู้แทนราษฎรให้เป็นประธานรัฐสภา ครับ
ส่วนประธานวุฒิสภาก็ไปเป็นรองประธานรัฐสภาค่ะ
ในช่วงท้ายของรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับกำหนดเอาไว้ครับเป็นการแก้ไขเพิ่มเติม
สอดคล้องกับเจตนารมณ์ของประชาชนที่เรียกร้องให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับนะครับ
เพื่อเป็นการปฏิรูปการปกครองประเทศครับ
โดยได้มีการกำหนดให้มีสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือว่าสสร.
โดยเป็นการเลือกตั้งทางอ้อมจากประชาชนเพื่อเข้ามาทำหน้าที่ครับ
นอกจากสสรที่มาจากการเลือกตั้งทางอ้อมโดยประชาชนแล้วนะคะ
รัฐธรรมนูญฉบับนี้ค่ะยังจัดตั้งคณะกรรมาธิการ
ยกร่างรัฐธรรมนูลขึ้นมาเพื่อปรับปรุงโครงสร้างทางการเมืองให้มีประสิทธิภาพ
จนในที่สุดก็ได้รัฐธรรมนูญฉบับประชาชนนั่นก็คือรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นั่นเอง